ส่วนเหตุการณ์นี้รถชนคนครับแล้วสุดท้ายมีคนตายด้วยนะครับ

แสดงความเสียใจด้วยครับกับผู้ตายนะครับ
นี่เป็นภาพหลักฐานวงจรปิดตอนช่วงประมาณสักห้าทุ่มเศษ

ถนนเส้นนี้คือถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกง

ทีมงานขวัญว่าเอาเอาเท่านี้ดีกว่าค่ะ
มันทั้งเสียงทั้งอะไรมันดูน่ากลัวมากนะคะ
เราลองไปดูภาพความเสียหายณจุดเกิดเหตุบ้างก็แล้วกันนะครับ
หลังจากที่เราได้เห็นภาพวงจรปิดไปแล้ว
เราต้องการจะย้ำเตือนเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยในการขับขี่รถ
มีความประมาทเกิดขึ้นรวมถึงคนที่จะข้ามถนนก็ต้องระมัดระวัง
นี่สภาพรถคันที่ชนคนนะครับคือบุบบี้ทั้งด้านหน้ากระโปรงรถ

คนขับเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ เองครับ
เธอก็ตกใจร้องไห้อยู่ในรถหลังจากที่ชนคน
แล้วร่างคนกระเด็นไปหลายสิบเมตร

คนขับรถเนี่ยเธอบอกว่าขับรถตั้งใจจะกลับที่พักที่บางปะกง
จังหวะนั้นเนี่ยเห็นคนข้ามถนนตรงเส้นนี้ฮะ

แล้วเธอขับมาในเลนที่เธอบอกว่าใช้ความเร็วได้
ทุ่มกว่าก็ไม่คิดว่าจะยังมีคนข้ามตรงนี้
แล้วก็ไม่เห็นว่าตรงนี้จะมีทางม้าลาย

แต่เขยิบไปก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยคงต้องไปไล่เช็คอีกทีหนึ่ง

ก็พยายามที่จะประคองรถให้ได้มากที่สุด
แต่สุดท้ายก็เลี่ยงไม่พ้นชนเข้าเต็มครับ

ใช่ใช่คือมันกระชั้นชิดมากแล้วอะค่ะ คันนี้ออกมาแล้วก็เบรกเหมือนกันแต่เบรกไม่ทัน แต่แต่เขาเดินผ่านคันตรงกลางมาแล้วมันอยู่ที่ตรงจุดของ ใช่เขาเดินค่ะ เขาเดินใช่ไหมไม่ได้วิ่ง ค่อยๆเดินด้วย
ผู้ตายเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก ห้าสิบ กว่าถึง หกสิบ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบพิสูจน์ตัวตนบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ร่างกระเด็นไปไกลจากรถถึงห้าสิบเมตรครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็ทีมกู้ภัยก็มาตรวจสอบในเบื้องต้น
ตอนนี้ยังไม่พบเอกสารประจำตัว
ส่งร่างไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลบ้านโพนะครับ
คือคาดว่าเขาเนี่ยคงจะกำลังข้ามถนนอย่างค่อย
และอาจจะไม่ทันสังเกตรถที่วิ่งมาด้วยความเร็ว
เพราะก่อนที่จะตัดสินใจข้ามฟากเนี่ยเขาเดินอยู่เรียบริมถนนก่อน
แล้วก็ค่อยเดินไปเรื่อยเพื่อข้ามถนนเส้นนี้แล้วก็ถูกชน
ตอนนี้คุมตัวคนขับไปที่โรงพักนะครับ
ก่อนจะสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วก็คงจะต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ตามกฎหมายต่อไปแสดงความเสียใจด้วยครับ
ไม่ประมาททั้งคนขับและคนข้ามถนนนะครับ ค่ะ